สวัสดีครับ
สมาร์ทปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษสูตรใหม่
ไม่ง้อแดดไม่กลัวฝนไม่สนเวลา
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ใส่ไข่สด

ครับ อะไรฮะ อะไรคุณหนุ่ม ใส่เสื้อแดงมาก
เหมือนผ้าห่มเลยชอบ

จริงเหรอ เออมดดำเขาเป็นฮูดดี้ ไม่สาวนะนี่ไม่เห็นสาวเลย
มันกล้าใส่อะเธอ ทำไม

ฉันรู้จักกับเธอไหมเธอใส่ลาคอร์สเนาะ

บ้านคุณเพชรจ้า ลักคกลายคอกลายคอกผมก็เอ๊ะเสื้ออะไรลายเป็นคอตคอต
เป็นอะไรวะเสื้อลายลายเลยลายคอกลายคอกผมก็อะไรวะอ๋อ ลาคอสเพชร
บอกลาคอร์สบอกโอเค แขกรับเชิญมาเมาอีนี่
จริงเขาเอาพูดออกรายการเลย

นะครับก็คือเป็นคุณแม่ของน้องสองคน
มีเงินในบัญชีหมุนเวียนอยู่ห้าบัญชีด้วยกันมี บัญชีของตัวเองรวมแล้ว
หาหลักฐานแล้วก็ว่าเส้นทางของเงินเนี่ย

ของทางฝั่งแม่ปุ๊กเขา

ก็บอกว่าอ๋อผมไม่รู้เรื่อง
คือทุกวันนี้จะออกจากบ้านเนี่ยต้องไปยืมเงินชาวบ้านชาวช่องเขาร้อยสองร้อยเลย
ผมก็ถามบอกเอ๊ะแล้วพ่อเองเนี่ยรู้ไหมว่าปุ๊กเนี่ยลูกคนแรกเลยคืออมยิ้มเนี่ย
รู้ไหมว่า เขามีลูก ไม่ใช่ลูก

พ่อบอกไงรู้ไหม ตั้งแต่วินาทีแรกที่ไปเจอเนี่ย
บอกตรงว่าไม่รู้ว่าไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานตัวเอง
คิดว่าเป็นลูกของปุ๊กมาตลอดเวลา
ก็ถามว่าแล้วตอนเขาท้องพ่อไม่เห็นเหรอพ่อไม่รู้เหรอ
พ่อไม่เห็นเพราะว่าตอนนั้นปุ๊กเนี่ยไปอยู่ข้างนอก

แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเป็นบ้านเช่า
พ่อเนี่ยก็ได้รับโทรศัพท์จากปุ๊กว่าให้ไปรับ
พ่อเนี่ยก็เลยไปรับปุ๊กปรากฏพอไปรับปุ๊กเนี่ยไปกับน้องชาย
ปรากฏว่าเห็นปุ๊กเนี่ยเอาเด็กทารกคนนึงเนี่ยเข้าเต้าอยู่

ให้นมอยู่เข้าเต้าอยู่ให้นมอยู่
เด็กคนนั้นนั่นคือ อมยิ้มอมยิ้ม
ซึ่งพอพ่อกับน้องไปเห็นเนี่ยก็เลยคิดว่า

พ่อบอกเนี่ยลูกหนูเองหนูคลอดกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จปุ๊บก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็เอากลับมาอยู่ที่บ้านด้วยกัน

หลังจากนั้นไม่นานแฟนเก่าเนี่ยตามกลับมาอยู่ด้วยนะ
ที่คิดว่าเป็นพ่อของเด็กเนี่ย ของอมยิ้ม

ก็ตามกลับมาอยู่บ้านของพ่อกับน้องชายด้วย

ตัวพ่อที่บอกว่าเป็นพ่ออมยิ้มเนี่ยก็ย้ายออกไป

แต่ปุ๊กยังอยู่ที่บ้านหลังนั้นพร้อมกับอมยิ้ม อืม

พ่อก็แบบเออคุณตาของเด็กคนนี้เขาก็แบบเขาบอกเขาก็รัก
เขาก็รักเขาก็เทิดทุนเขาก็แบบอยู่ด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ย
จนกระทั่งวันดีคืนดี
อยู่ดีปุ๊กบอกปุ๊กเนี่ยปวดท้อง ไม่ไหวแล้ว
บิดท้องมากตอนนี้หลังจากที่เด็กคนนี้เริ่มโตมาแล้วนะ
ปุ๊กเองเนี่ยปวดท้องมากไม่ไหวแล้ว

พ่อก็งงเกิดอะไรขึ้นก็พาลูกสาวตัวเองคือปุ๊กเนี่ย
ไปที่โรงพยาบาล ก็เข้าไปหาหมอ

ขอโทษนะคุณพ่อลูกสาวคุณพ่อเนี่ยกำลังจะคลอดลูกไม่รู้เลยเหรอ
อ๋อเหรอก็คือเป็นเด็กคนที่สองที่ยังไม่ตาย

ไม่รู้เรื่องผมถามพ่อบอกพ่อแล้วพ่อเนี่ยไม่รู้เลยเหรอ
ว่าลูกสาวพ่อเนี่ยกำลังตั้งคัน
ทั้งน้องชายทั้งแม่เนี่ยไม่รู้เลยเหรอ

เลยไม่มีใครสนใจหรือสงสัยนะฮะ
ก็อะโอเคมีลูกคนที่สองมา
ก็เลยถามบอกแล้วพ่อของเด็กคนที่สองเราเป็นใคร
เขาบอกว่าอันนั้นเขาตอบไม่ได้จริง
คือลูกสาวเขาก็น่าจะไปแบบมีแฟนข้างนอก

ไม่ได้มีอะไรเลย นี่แหละอันนี้

ทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยประเด็นแรกก็คือว่า
อมยิ้มเนี่ยนะฮะไม่สบาย

คุณหมอก็ดูแลรักษาอย่างดีเลย

เสร็จปุ๊บสุดท้ายน้องเสียชีวิตสิบสองสิงหาปีหกสอง

พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บข้ามมาแค่ปีเดียว

คุณแม่ก็มีการแม่ปุ๊กเนี่ยก็พยายามแบบ

นะครับแล้วก็รับบริจาคเงินเข้ามา

ขายหน้ากากเครื่องวัดไข้

หลังจากนั้นคือกลับเข้ามาเรื่องของน้อง
อิ่มบุญ พอเริ่มอิ่มบุญเสร็จปุ๊บ

สิบสี่ถึงสิบห้าเนี่ยน้องไม่สบาย

อิ่มบุญไม่สบายพาส่งโรงพยาบาล

พอวันที่สิบเจ็ดคุณหมอเนี่ยก็ส่องกล้องลงไป
ไปตรวจดูทุกอย่างปกติหมดนะ

สวยมากข้างในปกติไม่มีอะไร
แพ้อาหาร แพ้ข้าวสาลี
เขาก็ว่ากันไปนู่นนี่นั่นว่ากันไป
เสร็จปุ๊บนอนอยู่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะ

วันที่สี่ กำลังจะให้กลับเพราะอยู่เด็กอยู่กับแม่ด้วย

พอวันที่สี่เป็นวันที่ต้องกลับบ้าน
กำลังจะส่งกลับบ้าน อ้วกอีก
มีอาการเหมือนเดิมมีอาการอ้วกเป็นเลือดเป็น
หมอก็ตกใจว่าอ้าวมันเกิดอะไรขึ้น

ก็จัดอาหารให้โดยที่แบบปลอดภัยแล้วเซฟ
นะเพราะว่าตอนแรกคิดว่าเด็กเนี่ยน่าจะมีเรื่องของแพ้อาหาร
ก็จัดเซฟเรื่องของอาหารเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ
ผ่านไปอะไม่เป็นไรหมอก็น่าจะมีอะไรพลาดพลั้งเลย
รักษาใหม่ รักษาดูนู่นดูนี่
ผ่านไปอีกสองสามวันจะให้กลับบ้านใหม่แล้วหายแล้ว

หมอเริ่มเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น

ก็เลยพาเด็กเนี่ยเข้าไปตรวจกระเพาะอีกทีนึง
เอากล้องส่องอีกทีเพราะตอนนั้นเริ่มเป็นหนักมากแล้ว
ปากเปิกเริ่มเบิร์นแล้วเพราะแรกๆมายังไม่เบิร์นนะ
หลังเริ่มเบิร์นเริ่มแบบมีอาการแบบอาเจียนเป็นเลือดด้วยอะไรเงี้ย
เอากล้องส่องไปคราวนี้หมอตกใจเลยเพราะว่า
ทางเดินอาหารของน้องเนี่ยนะ มีเนื้อตาย

จากการไหม้ลงไปที่กระเพาะกระเพาะ
อักเสบเป็นแผลเกือบจะทะลุแล้วอีกนิดนึงทะลุเลย

ครั้งแรกหมอรักษา ครั้งแรกหมอรักษา ไม่ใช่ที่ส่อง

เพราะฉะนั้นเราไม่ได้โทษใครนะ

ว่าคุณแม่เนี่ยเหมือนกับมีอาการที่แบบอยากจะทำร้ายลูก
เพื่อที่จะตัวเองแบบดูน่าสงสารหรือเปล่า
ส่งคุณแม่ปุ๊กเนี่ยไปตรวจ

หมอบอกมาบอกว่า ไม่ได้เป็นอะไรเลย
หมอไม่ได้ บุ๊กไม่ได้เป็นโรคจิตอะ หมอบอกปกติ ไม่ได้เป็นโรคจิตไม่ได้เป็นอะไรเลย
หมอก็เลยเรียกคุณตาคุณยายมาคุยแล้วบอกมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

คุณตาคุณยายบอกว่าเป็นไปไม่ได้
หลังจากนั้นหมอก็กลับย้อนไปคิดถึงเรื่องของน้องยิ้ม
ที่เคยรักษามาเหมือนกันเพราะเป็นทีมเดียวกัน
หมอก็รู้สึกว่าอาการทุกอย่างมันเหมือนกัน
หลังจากนั้นเริ่มมีการพิสูจน์เพิ่มขึ้น
โดยการมีการดูอาการตรวจ
แล้วก็ลงความเห็นกันว่าไอ้สิ่งที่เข้าไปเห็นข้างในเนี่ย
มันน่าจะเกิดจากการที่เด็กเนี่ยกลืนสารกัดกร่อนลงไป
แล้วจะกลืนได้ยังไงทั้งที่อยู่ในโรงพยาบาล

แต่ในระยะนั้นแม่ เอาอาหารมา ให้ตลอดแม่อยู่ด้วย

อันนั้นคือเป็นเรื่องที่หมอเองเนี่ยตกใจ
หลังจากนั้นได้เรียกทางหมอเกี่ยวกับทางด้านทำร้ายเด็กเนี่ย

นี่คือเด็กก็พอคุณแม่ไม่ได้มาเยี่ยมนะ

สารเขาทำเป็นฉลากยาเลยนะ
เป็นขวดสองขวดที่ตอนนี้กำลังดูว่า

ขวดนี้มีฉลากยาเหมือนยาเด็กอะพี่
ก็รอดูว่าไอ้สองขวดนี้ผลออกมามันจะคือยาอะไร
คำถามที่จะถามสรุปว่าปุ๊กเนี่ยจบเพศสัตว์จริงไหม
มันถึงไม่รู้เรื่องเคมีสารเคมีหรืออะไรอย่างนี้

แต่สิ่งที่พีคกว่านั้นคือ คือ
มันมี อดีตแฟนของปุ๊กเนี่ย

เดี๋ยวจะเป็นช่วงทัวร์ลงนะคะ ตัวอย่างตัวอย่าง

ปรากฏว่าแฟนของปุ๊ก

กลับมาบ้านก็ต้องแทนที่จะถามว่า

หลังจากนั้นฝ่ายชายเริ่มจะไม่ไหว

ช่วงประมาณปี๕๘

คือเหมือนแยกไปเลยคืออยู่เดียวหายไปเลยอะ

พ่อปุ๊กบอกลูกของเขา เสร็จปุ๊บไปไปโอ้โหนี่ผมเล่าเหมือนซีรีส์เลยไหม มันเป็นอย่างนั้นเลย ไม่มันเป็นซีรีส์จริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริง ไอ้คนนี้แล้วย้ายไปไปอยู่บ้านพ่อด้วย ใช่แล้วก็นี่คือกลับไปที่ที่ผมเล่าเมื่อกี้ก็คือว่าสุดท้ายแล้วสองคนนี้เขาเหมือนไปเช่าบ้านอยู่อะแล้วก็เลยตกลงกันว่างั้นเดี๋ยวกลับไปอยู่บ้านพ่อดีกว่าจะไม่ต้องเช่าบ้าน
เพราะเรื่องเงินมันจะได้ไม่ค่าใช้จ่ายเราจะไปเลี้ยงลูกอย่างเดียวเขาก็เลยเนี่ยแหละฮะเป็นที่มาที่ไปของการที่เขากลับไป
พ่อแม่ลูกก็คือผู้ชายคนนั้นแล้วก็ปุ๊กแล้วก็อมยิ้ม
โดยที่ผู้ชายก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเด็กคนนี้ ไม่ใช่ลูก
ไม่ใช่ลูกของเขา แต่ช็อตที่แบบว่าให้เอาลูกเข้าเต้านี่
คือโหดมากนะ เพราะไม่มีทางที่เขาจะมีน้ำนมอะ ใช่ตอนที่พ่อ
ก็ใช่อะแม่ เอาลูกเข้าเต้า แล้วที่พีคโคตรเหนือพีค มีอีก
นั่นคือวันเวลาที่ชายคนนี้รู้ว่า เขาไม่ใช่พ่อของอมยิ้ม
ตอนไหน ติดตามพรุ่งนี้
หนุ่ม หนุ่มก็เล่าสิจะเป็นผีบ้าอะไรเร็วเร็วเร็ว
ดูทวิตเตอร์ก่อนมีคนด่าผมไหมเนี่ย หนุ่มอย่าดัดจริตนะเร็ว
มีแต่บอกว่าเล่าเถอะค่ะ เล่าต่อค่ะคุณหนุ่ม ดัดจริต
เล่าเถอะค่ะ โปรดเล่าเถอะค่ะ ไม่ต้องทวิตเตอร์

พี่หนุ่มเล่ามาโอ๊ยนะน้องหมิวนะ
เร็วเร็ว
เนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาอยู่ไม่ไหวเขาก็แยกย้ายออกมาข้างนอกเขาก็มีชีวิตของเขา
มีครอบครัวใหม่ของเขาปุ๊กเองก็อยู่ที่นั่นแล้วก็เลี้ยงลูกมา
แต่ระหว่างนั้นปุ๊กเองก็ยังขอเงินจ่ายค่านมค่าแพมเพิร์ตค่าเลี้ยงดูลูกกันตลอดเวลา
จนกระทั่งวันหนึ่งบอกลูกเนี่ยไม่สบายลูกเป็นเยอะนะลูกไม่สบายลูกเนี้ย

เราตอบไม่ได้เพิ่มเริ่มหยอด

คือต้องให้ตำรวจเขาเป็นคนมาพูดเอง

คือมันก็มีทุกอย่างมันยังไม่ได้ออกมา พรุ่งนี้ก็

หลังจากนั้นเนี่ยเด็กไม่สบาย
เด็กไม่สบายปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งที่พีคไม่เหมือนในละครเลย
ผู้ชายคนนี้นะไปเยี่ยมลูกที่โรงพยาบาล
แล้วปรากฏว่าตัวปุ๊กเองเนี่ย ออกไปซื้อของข้างนอก
ผู้ชายคนนี้เขาก็เดินไปเขานั่งคุยกับลูก
ลูกก็เรียกเขาเป็นพ่อเพราะ เขาเลี้ยงมาเลยนะ เออ
เพราะเด็กมันสี่ขวบแล้วเนอะตอนที่เด็กจะเสีย
เขาก็เลี้ยงเขาก็ดูแลลูกเสร็จปุ๊บ

เสร็จปุ๊บผู้ชายก็หันไปมองตรงบริเวณแบบเคาน์เตอร์
ที่ในห้องเป็นโต๊ะเป็นอะไรอย่างนี้
มันก็มีซองเอกสารฉบับหนึ่งเนี่ยใส่เอาไว้เป็นซองพลาสติก
เขาก็ไปหยิบมาดูว่าเอ๊ะมันคืออะไรวะ
เปิดมาดูปุ๊บเขาบอกว่าใจเขาเนี่ยตกไปอยู่ที่เท้า

นี่เล่าเป็นละครเลยค่อยมาทีละภาพ พูดอย่างนี้เลยพี่

ไอ้ที่เขาเห็นเนี่ยคือสูจิบัติของอมยิ้ม
ไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นพ่อและแม่ก็ไม่ใช่ปุ๊ก

เขาก็เลยตกใจไง

เขายกลูกให้ในออนไลน์พี่คือเจอกันตามออนไลน์ ให้ผัวเห็น จบเลย
ไม่แล้วเอมไปไหนตอนนี้เธอเอมมันต้องรู้อะไรเยอะเพราะบัญชีเป็นบัญชีเอมแล้วเอมไปไหนตอนนี้
คือตอนนี้เราไปปรักปรามเอมไม่ได้ ไม่ได้ปรักปรามแต่เกมไปไหนแล้ว
เพราะวันนี้นะฮะทางทีมข่าวของผมเองก็ติดต่อไปทาง เอมก็โทรอยู่ตลอดเลยนานมาก เอม
จนสุดท้ายเนี่ยคนที่โทรกลับมาเป็นผู้ชายคนหนึ่งก็คือสามีของเอม
สามีของเอมเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เอมจะไม่พูดกับสำนักข่าวไหนเลย
ขอให้การกับทางตำรวจเท่านั้น คือเขาไม่ได้ไปไหน
แล้วก็ยืนยันว่าเอมเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องหรือมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเงินที่หายไป
แล้วก็บอกว่าเอมเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะไม่เคยรู้มาก่อนว่าปุ๊กจะไปทำแบบนี้กับอมยิ้มกับลูกเขา
แล้วผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าผมเองคือพ่อของอมยิ้มแท้ๆและเอมก็คือแม่แท้ๆของอมยิ้ม
ไว้คุยกันนะครับ หวัง แล้วก็วางหูแค่นี้เหรอหนุ่มเธอก็ว่างโทรคุยกับคนเนาะ เธอเก่งเก่งเนาะ
คุณแม่ มันทำงานอาชีพนี้มันก็ต้องคุย นี่มันแบบว่าถ้าพูดกันแบบภาษาชาวบ้าน
เธอเธอต้องไปบำบัดบ้างนะจริง ตอบอย่างนั้นไม่ได้พี่คือตอนนี้ต้องบอกเลยว่า
คือถึงแม้ว่าเราจะพูดยังไงก็ตามแต่เนี่ยแต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ตำรวจอยู่ที่ศาล
เราจะไปตัดสินไม่ได้ไงคือถึงแม้ว่าผมสงสัยทุกคนสงสัยผมเชื่อคนทุกประเทศสงสัยเหมือนกัน
อย่างพี่เหมียวพูดเมื่อกี้เนี่ยแต่สุดท้ายถ้าเกิดพูดไปแล้วทุกอย่างมันพลิกกลับมาล่ะ
เราก็ต้องหมานะก็ต้องเห่านะ ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะมากขนาดไหนก็ตาม ก็เห่า
เพียงแต่ว่าสองคนระหว่างอิ่มบุญกับอมยิ้มต่างกันก็ตรงที่ว่า
ตัวอิ่มบุญเนี่ยมีอาการเบิร์นที่ปาก
แต่อมยิ้มเนี่ยไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยเชื่อว่า
อิ่มบุญน่าจะได้รับยาในปริมาณมากกว่า
ที่คนเขาบอกว่าตอนนี้กลัวอย่างเดียวคือ
อธิษฐานให้คนไทยช่วยเด็กคนนี้นะ

หลังจากเนี้ยเพราะว่ามันโดนทำร้ายไปหมดแล้ว
ต่อไปนี้กลายเป็นไอ้เด็กคนนี้จะกินอะไรที่จะทรมานแล้วนะพี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คืออธิษฐานให้น้องไม่เป็นอย่างนั้น

เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตอนนี้ความชัดเจนของเรื่องนี้ก็คือ
อมยิ้มไม่ใช่ลูกแท้ของปุ๊กนะฮะ

คือลูกแท้ของปุ๊ก
เป็นลูกแท้โดยที่ที่บ้านก็ไม่รู้ว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยท้อง ท้อง
แล้วตอนไปคลอดเพิ่งจะรู้ในวันคลอดนั่นเลย

เงินเป็นสิบสิบล้านนะจะบอกให้

มันมีการพูดคุยกันที่เขาอ้างนะบอกอย่างนี้
เขาอ้างว่ามันเป็นการพูดคุยระหว่างเอมกับปุ๊ก

ซึ่งเอมกับปุ๊กเนี่ยก็คือคุยกันแล้วก็บอกว่า

ความเป็นจริงคือลูกแท้ของปุ๊เอง

หรือว่าปุ๊กกับน้องชายเนี่ย

มันจะบอกเลยว่าเป็นระดับไหนค่ะ อ่า

ยืนยันชัดเจนแล้วว่าอิ่มบุญคือลูกของปุ๊กแท้
แล้วก็อมยิ้มคือ ลูกของของเอม

ต้องรอว่ายังไงเพราะว่าจะประกันตัวไหมหรือ
ว่าอะไรต่างนานาอะไรอย่างเงี้ยอืม

เขาก็ไปบวชแล้วเขาก็ได้มีการพูด
ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็คือเหมือนแบบ

แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าลูกสาวอยู่เขาตลอดเวลา

เก่งเขาเก่งกว่าคนทำละครเยอะ
คิดดูลูกจะตายยังไลฟ์อยู่เลย

ดูไม่ได้อีก อ้าว

แม่ปุ๊กเนี่ยเขาไปบวชชีที่สถานปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งนะฮะ

แล้วเขาก็ได้มีการพูดในนั้นแหละ

แต่ว่าตัวเขาเองก็พยายามดูแลจัดงานศพ

เขายังคิดเสมือนว่าตัวเด็กเนี่ยยังอยู่เขาอยู่เสมอ

อ่านนิทงนิทานให้ลูกฟังอะไรอย่างเงี้ย ไม่พี่หนุ่มถามแบบคนแบบติดตามข่าวเรื่องเรื่องนี้

คืออะไรคะ บทสรุปของมัน ไม่รู้ ไม่รู้ จุดจบก็คือถ้าเกิดว่าปุ๊กทำจริง ๆ เนี่ย
ลงเบื้องลึกไปแล้วเนี่ยนะ ปรากฏว่าครอบครัวรับรู้เรื่องด้วย

ก็คือต้องพิสูจน์ไงต้องพิสูจน์ไงเพราะว่าว่าตายายเนี่ย รู้เห็นไหม
แต่ถ้าตายายเขาไม่รู้เห็นจริงเนี่ย ก็ก็ต้องแยกกัน
เหมือนถ้าคุณมีลูกวันนี้คุณทำผิด ลูกก็อาจจะต้องนู่นไปอยู่นู่นนี่นั่น
ทำผิดกับลูกอะนะแต่ว่าตายายหรือว่าคนอื่น
พี่ป้าน้าอาคุณเขาไม่ได้นั่นเขาก็จะเอาเอาลูกคุณเนี่ยไปอยู่กับคนอื่น

ถ้าเกิดพิสูจน์แล้วเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่คุณไปทำร้ายเด็กนะ
ถ้าดูแลไม่ไหวก็ต้องส่งอะไรนะใช่
ใช่เขาจะมีสารสงเคราะห์มีอะไรก็ว่ากันไป
ส่วนเรื่องเด็กเนอะ

ผมก็เหนื่อยแล้ว

ไม่สงสารกูเหรอ สงสารสงสารสงสาร
ไม่สงสารเธอเธอเล่าได้รู้เรื่องดีมาก อืม

แล้วก็ยืนยันสะสมกันที่ สามพันห้าสิบสี่ ราย

ยอดผู้เสียชีวิตก็คงเดิมอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด รายนะคะ

คือกักตัวอยู่แล้วก็เลยพบเชื้อ

ส่วนรายที่สามเป็นชายไทยอายุ สามสิบสี่ ปี

ลับมาจากประเทศกาต้าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภา
คนนี้มีอาการไข้ สามสิบแปด องศา

ตรวจพบเชื้อเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภา

ทั้งหมดกลับมาจากประเทศซาอุดีอาราเบีย

และตรวจพบเชื้อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม

นี่คือสนามมวยร้านนวดสถานบันเทิงโรงแรม
จะสามารถเปิดให้บริการได้หรือไม่

ระยะที่สามนะฮะจะมีการประชุมร่วมกัน

ให้อยู่ในระยะให้อยู่ในลักษณะสมดุล

ซึ่งจะกลับเข้าสู่ระยะที่สามก็อีก สองสาม สัปดาห์

ซึ่งต้องให้รางวัลกับทุกคนที่ดูแลกัน

พวกเราเนี่ยภายในนี่แหละในประเทศแล้วเนี่ย

ว่าเดิมจะเป็นโซนสีแดงแต่ถ้ามีกิจกรรมที่มันมีนวัตกรรมใหม่มันป้องกันโรคการติดต่อได้เนี่ยถ้าเปิดแล้วไม่เกิดโรคเนี่ยเขาก็จะเปิดให้แหละนะขอให้เสนอมาส่วนประชาชนต้องไปร่วมทำกิจกรรมหรือกิจกรรมนั้นๆก็ต้องปรับตัวให้อยู่ในวิถีใหม่ให้ได้ นะตอนนี้ชีวิตเราเปลี่ยนไปหมดแล้วล่ะ และส่วนหนึ่งก็คือภาครัฐต้องเข้าไปกำกับดูแลควบคุมอีกครั้งคือทีแรกได้ไหมวงการเราอะที่จะให้ห้าคนอะจนกระทั่งคนที่อยู่ในวงที่ทำละครจริงๆอะต้องเข้าไปคุยว่าอ๋อมันห้าคนไม่ได้นั้นต้องทำยังไงถึงอยู่ได้ตอนนี้ก็
คือมาตรการนี้เข้มมาก เรื่องการตรวจไข้ก่อนนะ ดาราหลายคนก็ไปเช็คไอ้นี่เลย เช็คโควิดเลย เออใช่ คือ ต้องมา เลยแล้วก็ คือตอนนี้แอลกอฮอล์และเจลเนี่ยมีทุกห้าเก้า เก้าไปห้าเก้ามีแล้วต้องล้าง แล้วก็จะไม่ให้อยู่รวมกัน ตอนนี้ฉันต้องปรับบางคนก็ไม่ให้ออกจากบ้านก่อนเลยนะ บางกองไม่ให้ ออกจากบ้าน สิบสี่วันเลยนะ บทนะเธอ หอมเหิมจูบเจิบเอาไว้ก่อนอ่าแสดงความรักกันทางอื่นก่อนเนี่ยเพิ่ง
โดยเฉพาะโลคอร์สปกติเนี่ยมันจะนับที่
คือถูกต้องไหมตอนนี้โลคอร์สสมมุติปกติเนี่ยมันมีอยู่๑แปดสิบที่
มันนั่งได้จริงตอนนี้อยู่แปดสิบกว่าที่
เพราะฉะนั้นตัวมันก็จะแพงขึ้น
แต่ขนาดเดียวกันเมื่อเราเริ่มแบบว่าปล่อยกันผ่อนปลนกันระดับสอง
ก็จะมีเริ่มมีการเดินทางกันแล้วล่ะนะฮะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่ขึ้นอย่างชัดเจนนอกจากค่าไฟ
ก็คือค่าตัวรถทัวร์ช่วงโควิดนี่แหละ
ขึ้นเนี่ยราคาเกือบเท่าตัวเลย
มันกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักในโลกโซเชียลฮะ
วันนี้เดินทางกลับหนองคายและ
รัฐบาลให้นั่งสองเบาะต่อคน

เท่ากับราคาเนี่ยมันก็ต้องเพิ่มเป็นสองเท่า
นะฮะ ราคามันสมควรไหมครับ แพง
เกือบห้าร้อยห้าสิบซัมติ๊ง
เป็นกลายเป็นเก้าร้อยสิบบาท

แต่ถ้าหากคนหาเช้ากินข้ามแล้วต้องกลับบ้านล่ะ
ไหนจะเศรษฐกิจแบบนี้ตายตายอย่างเดียว

เพื่อให้แชร์นี้ไปถึงรัฐบาลด้วย
ล่าสุดครับกรมการขนส่งทางบก

ตามที่ปรากฏเป็นข่าวตามสื่อต่าง

กรณีผู้โดยสารถูกเรียกเก็บค่าโดยสารเกินราคาเนี่ย
จากการใช้บริการรถโดยสารประจำทาง
เส้นทางหมวดสามสายที่ห้าเก้าศูนย์บึงกาลหนองคายระยอง
เขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม

กรมการขนส่งนะฮะก็ให้กรมการขนส่งจังหวัดชนบุรี

รถคันเกิดเหตุเป็นรถโดยสารประจำทาง
เส้นทางหมวดสามสายห้า
คือจะไปไหนบ้างบึงกาลหนองคายระยอง
เขาบอกว่าผู้ร้องซื้อตัวโดยสาร

พลพิสัยก็คือไอ้ตรงจุดบ้างไฟพญานาคอะ

จากการตรวจสอบตารางค่าโดยสาร

กำหนดอัตราโดยสารเพียง ห้าร้อยสิบเจ็ด บาทจริงๆ

โดยยอมรับผิดตามข้อเก่าหาทุกประการ
ก็คือเขาเข้าใจคือเขา
ก็บวกไปอย่างนี้หรอคุณแม่?

แต่ณเบื้องต้นตอนนี้ทุกคนเป็นหมด
แม้กระทั่งเครื่องบินอะ
สมมุติเครื่องบินอะวันนี้เครื่องบินเองก็ก็

ลองไปดูตัวเครื่องบินไปเชียงใหม่เลยไม่ได้ถูกนะ

ถ้าที่นั่งเหลือน้อยสมมุติที่นั่งเหลือเต็มลำ

แต่ถ้าสมมุติมันใกล้

คนที่ห้าสิบหกสิบเท่ากับตัวมันใกล้หมดแล้ว ราคา
ก็เลยกระโดดขึ้น เหมือนกัน ช้าใช่ไหมหมายถึงถ้าไม่ได้จองล่วงหน้าคือ ถ้าไม่ได้จองล่วงหน้ามันได้แพงอยู่แล้วพี่ แพงแพงแพง ตัวเลยอะ ใช่ก็คือ นี่เป็นปกติของระบบเขาระบบเขาใช่ไหม
อย่างที่มดดำบอกว่าคือเขาที่เว้นที่ ตอนนี้ยังมันจะเป็นแบบสามที่อย่างเงี้ยนั่งไงวะ คนที่เดียว ไม่ก็คือสองเว้นตรงกลาง
ก็จะมีริมหน้าต่างตรงกลางแล้วก็ตรงนู้น
ก็นั่งเว้นตรงกลางไว้ ก็มันจะหายไปครึ่งหนึ่งว่ะ เพราะฉะนั้น
ก็นั่งได้สามคนก็เข้าใจคนนะก็เข้าใจคนเดินทาง
แต่ก็ขนาดเดียวกันก็วันนี้คือมันเอาจริงแล้วเนี่ย
ถามว่าอย่างรถโดยสารเนี่ยผิดนะฮะ เขาบอกว่าผิดนะฮะ
ก็จะต้องไปปรับอัตราที่กำหนดก็เป็นเงินหนึ่งหมื่นบาทแหละ
แล้วก็ที่นี้นะฮะหากพบผู้โดยสารฉวยรถโดยสารเนี่ย
แล้วก็รับเรื่องร้องเรียนสายด่วนหนึ่งห้าแปดสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
จากสุราชมาค่าตั๋วไปกลับอะ เกือบหมื่นใช่
จองวันนี้นะจองวันนี้แล้วก็บินพรุ่งนี้ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเย็นวันนี้เจ็ดพันกว่าบาท
พัน เจ็ดพัน ไปญี่ปุ่นได้เลยนะครับมันตัว
ไปมามามาสี่แต่ว่าผมผมใช้เป็นแบบสองไฟล์นะ
เพราะว่าขากลับมันคนละคนละเครื่องกัน
เออก็โดนไปมามาเนี่ยมาเนี่ยสี่พันกว่าบาท

ไม่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งตอนนี้เครื่องบินไม่ได้มีให้เลือกเยอะพี่
สายการบินหลายสายการบินยังหยุดการบินอยู่นะฮะ
ตอนนี้หลายสายการบินหยุดการบินอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน

ว่าถ้าสมมุติที่นั่งมันเต็มตัวมันจะแพง
มันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตอนสถานการณ์ปกติเราก็

คือมันก็ต้องจองล่วงหน้าเท่าไหร่เท่าไหร่

เพราะฉะนั้นถ้าสักร้อยที่นั่งราคามันก็ยังไม่โดด
แต่ขนาดเนี้ย ที่นั่งมันเหลือแค่แปดสิบ เออ เนาะ ที่นั่ง
เหลือแค่แปดสิบเอง ใช่ที่นั่งเหลือแปดสิบเอ้าพักก่อนไหม อะเดี๋ยวกลับ อ้าว
มานะฮะ วิวแชร์เลื่อน เออคนพูดถึงคลิปนี้กันเยอะมากเลย วิวแชร์เลื่อน

เรื่องนี้มีคนแชร์กันเยอะเหลือเกินเนอะ

เพราะเบรกแรกนางเล่าไปเกือบยี่สิบนาทีนางคงใกล้ตายอะ

ไม่พูดนะสิบห้าออกเบรกอะ

เจ้าเจ้าอารมณ์ยอดเยี่ยมได้
อย่านอนอย่านอนตอนเย็นเธอเนาะ ไม่มี อะไรอย่านอนตอนเย็น

แล้วบางทีคนเรามันจะต้องเอาอะไรออกจากหัวบ้าง
ดูสิเรื่องยายปุ๊กเธอยังไปคุยกับเขาได้ทั้งวัน
วิวแชร์เนี่ยวิวแชร์เนี่ยอ่านสักที

จากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคำด้วง
ที่อุดรธานีเนี่ยที่บันทึกภาพวิวแชร์คันหนึ่ง
จอดอยู่ที่บันไดทางขึ้นจะจู่คุณดู
วิวแชร์ดังกล่าวเคลื่อนที่ออกมาจากที่จอดโดยไม่มีคนเข็นว่ะ

เอ๊ะเด่นเนี่ยถอยหลังเองด้วย
มันไม่ใช่โอเคบางทีมันเป็นทางลาดอาจจะไหลได้
แต่นี่ถอยหลังเองด้วย ถอยหลังเองด้วย นั่นไง
จึงทำให้คิดว่าเฮ้ยเนี่ยก็ใช่ไง ก็ใช่ไงก็ใช่ไงนี่ไง
นี่ไหมหยุดหยุด

ก็ใช่ไง จึงคิดไปว่าเนี่ยแหละ
อะไรมันเกิดขึ้นเป็นเรื่องลี้ลับหรือเปล่านะฮะ
หากสังเกตดูคลิปอย่างตั้งใจจะเห็นว่า
น่าจะเป็นการตัดต่อภาพนะ มันหายไปสามสิบวิ
น่าจะเป็นการตัดต่อภาพ เพราะเวลาในกล้องช่วงนาทีที่สี่เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเด้งไปแล้วเมื่อกี้
มันหายไปประมาณสามสิบวินาที
เดี๋ยวลองดูนะเนี่ยนะอ่าเก้าปุ๊บ
มาปุ๊บมามันมานี่เลย อ่า มาเป็นสามเอ็ดเลย
มันมานี่เลยเห็นไหมมันมานี่เลย
หรือผีจะไปกด อ้าวฟังฟัง ฟัง วันนี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเนี่ยนะ
ผู้อำนวยการเขาออกมาพูดเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง

เพราะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาล
ซึ่งตนได้เข้าเวรทั้งวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
พอตอนเช้าอาทิตย์ก็ได้เดินมาดูความเรียบร้อย
ก็จะแปลกใจเอ๊ะทำไมรถเข็นมาจอดอยู่บริเวณลานจอดรถ
ส่วนตัวมองว่า เออไม่ใช่เรื่องลี้ลับหรอก
เป็นไปได้ลมเพราะพายุมันเข้าไงตอนนั้น

นี่ไงมาแล้วนี่ไงนางมาแล้ว

แล้วก็รถน่าจะไม่ได้ล็อกล้อจึงมีการเคลื่อนย้าย
ล่าสุดทางด้านเพจอ๋อนะฮะมันเป็นอย่างนี้เองบายอาจารย์เจตเนี่ย
ซึ่งอาจารย์เจตเรารู้กันอยู่แล้วล่ะมาออกรายการบ่อย
นะครับก็คือ รองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพัตรเนี่ยอาจารย์บริพันธ์
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาเนี่ยที่วิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย
เขาได้ออกมาโพสต์ข้อความวิวแชร์อุดรเดินหน้าถอยหลังเองเนี่ย
เขาบอกว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เช่นตอนที่เหตุการณ์บ้านไฟไหม้ปริศนาจังหวัดพัทธรุงจำได้ไหมที่
ตอนนั้นที่ไฟมันลุกลุกลุกลุกลุกขึ้นมานั่นน่ะ คำอธิบายก็จะมีอยู่สามอย่าง
คือมีสิ่งเล่นลับเหนือธรรมชาติมากนะฮะมากระทำเป็นการกระทำของธรรมชาติเอง
หรือมีคนเจตนาทำขึ้นมา ถ้าเราตัดประเด็นเรื่องสิ่งลี้ลับออกไป
ก็จะเห็นว่าปกติแล้วล้อของรถวิวแชร์เนี่ยก็ค่อนข้างจะหมุนง่ายอยู่แล้ว
เพราะมันสำหรับคนพิการถูกต้องไหมนะฮะซึ่งกระแสลมแรงๆก็สามารถทำให้รถเนี่ย
เคลื่อนที่เองได้ ยิ่งได้พื้นลื่นๆอย่างพื้นกระเบื้อง จริง
หรือทางลาดเอียงเนี่ยรถเข็นก็จะวิ่งไปได้ไกลขึ้นอีก
แต่ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่านอกจากรถเข็นจะวิ่งออกไปเอง
แล้วก็ ไปหยุดกับกระเบื้องเห็นไหม มัน ถอยอ่า
กระเบื้องมันมีรอยล้าวถูกต้องไหมฮะมันมีรอยต่อกับถนนเนี่ย
หลังจากนั้นรถก็วิ่งกลับมาเอง แล้วมันมันโค้ง
องด้วยนะตรงหยุดแล้วมีขยับขยับตรงอะเนี่ยมันขยับตรงอะเออ
มันขยับตรง เขาบอกว่าหรือเป็นเพราะกระแสลมจะเปลี่ยนทิศหรือเปล่า
ซึ่งจุดพิรุษที่น่าสังเกตก็คือคลิปวิดีโอนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันหายไปสามสิบวินาทีด้วยแหละ
ซึ่งรถเข็นเนี่ยมีการขยับเล็กน้อยแล้วก็ล้อหน้าของรถเข็นเนี่ย
เปลี่ยนมุมที่เลี้ยวกลายเป็น มุมตรง ซึ่งทำให้รถเข็นเวลาวิ่งถอยหลังเองเนี่ยนะฮะ เออ ใช่
หลังจากนั้นจะเปลี่ยนทิศทาง ที่วิ่งมา อ่า วินาทีที่หายไปอะ
พอกลับมาแล้วไอ้ล้อข้างหน้ามันตรง ซึ่งก็อาจจะมีผู้สงสัยว่ามีการจัดฉากอะไรหรือเปล่า
หายไปสามสิบวิถ้าไปหามาได้ก็จะดูว่าทำไมล้อมันถึงหมุน
มันหมุนเองหรือมีใครจับให้มันหมุน
แต่ก็มีใครว่างจะไปทำอย่างนั้นเหรอ
ถ้าเป็นลมมันก็บังเอิญไม่มีอย่างอื่นให้เห็นว่าลมพัดอะไรเลยนะ
ถ้ามีต้นมงต้นไม้สักหน่อยก็จะหายสงสัย
อีกเรื่องหนึ่งเด็กชายสามคนให้แมงมุมแม่ม่ายกัด
เพราะว่าอยากจะเป็นสไปเดอร์แมน

เตือนใจผู้ปกครองว่ามีเด็กชายสามคนเป็นพี่น้องกัน
เป็นชาวโบลิเวียอเมริกาใต้นู่น
ต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเพราะถูกแมงมุมแม่ไม้ดำกัด

เพราะว่าอยากจะกลายร่างเป็นสไปเดอร์แมน

หัวหน้าฝ่ายระบาดวิทยาของกระทรวงสาธารณสุขโบริเวียก็เปิดเผยว่า
ขณะที่เด็กกำลังต้อนแพะอยู่ที่เมืองชายันต้า
แคว้นโปโตซี่ของโบลิเวียเนี่ยก็ได้เจอกับแมงมุมไหม้ดำ
ก็เลยใช้ไม้แหย่แล้วก็ปล่อยให้มันกัด
พอแม่รู้เรื่องก็รีบนำตัวไปยังศูนย์แพทย์ท้องถิ่น
แต่อาการของเด็กแย่ลงเลยต้องนำตัวไปส่งโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง
ต่อมาก็มีอาการไข้แล้วก็ตัวสั่นเทา

ซึ่งทั้งสามพี่น้องก็ต้องรักษาตัวร่วมสัปดาห์

เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องเตือนใจผู้ปกครองนะคะแนะนำด้วย
ว่าแมงมุมมันไม่เหมือนในหนังนะ
แนะนำให้เด็กดูรายการและภาพยนตร์ต้องอยู่ด้วย
ไม่ฉะนั้นจะเกิดการเรียนแบบแบบนี้ได้
แหมนะทั้งสามคนเลย เกือบตาย
ก่อนไปเราไปที่มุกดาหารสักนิดนึงไหมฮะ

เรื่องวิวแชร์เลื่อนได้เนี่ย

อยู่ดีวันนี้เจ้าหน้าที่หน่วยเรือรักษาความสงบ
เรียบร้อยตามลำน้ำโขงเขาจะมีคนไปตรวจตามลำน้ำโขง
ปรากฏว่าที่มุกดาหารมีผู้ชายคนหนึ่ง
ทำไมฮะ อายุประมาณสามสิบลอยตัว

ลอยคอมาพร้อมกับแก น้ำ อ๋อลอยคอ

ก็นึกออก ในแม่น้ำโขงจะไปลอย จากบาดาล

ลอยตัวนี่นะคือถ้าคนดูเนี่ย
โอ้ เฮ้ย มันเป็นเรื่องแปลกประหลาดหนุ่ม บางทีมันก็ต้องฉลาด
มันคงลอยออกมาลอยแบบลอยวืดขึ้นมาอย่างนี้

ก็ไปตรวจสอบ ลอยตัวก็ลอยขึ้นไปนู่น
หนุ่มเรื่องอื่นหนุ่มโง่อย่าง
เรื่องอื่นเวลาอยู่กับม้าหนุ่มเป็นอย่างนี้บ้างนะ

ยาวมากไม่ใช่นี่ของอาจารย์เจตอ๋อนี่
มีเรื่องราวร้อนมาให้เผือกได้ติดตามกันอีกแล้ว
เอาอีกแล้วกูไม่เกี่ยวแล้วเรื่องแบบเนี้ย

หนุ่มอธิบายหน่อยสิอธิบายเหมือนนั่นเรื่องปุ๊กหน่อยสิ
เมื่อเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดไปลงทัวร์ที่นู่นนะฮะ
ได้ออกมาโพสต์ภาพแชทของหญิงสาวรายหนึ่ง
ส่งข้อความไปเตือนเหล่าสาวให้ระวัง
ระบุข้อความว่า ดาราตัวรองมาอ่อยชะนีอีกคน นั่นไง
แมวก็ดันทักแชทไปถามไปเมาส์มอยเพราะกลัวน้องชะนีรายนี้จะโดนดารามีลูกมี เมีย มาหลอกฟันฟรี ซึ่งดาราตัวรองมีเมีย นั่น นั่นไง อืม ตัวรองอะ ตัวรอง
มาหกปีหกปีแต่ก็ชอบไปตะเวนบอกสาวว่าโสด ใครวะ นะฮะด้วยความที่เห็นเป็นดารา
ลูกด้วยนะ ลูกสองคน

สองคนหกปี ก็ทำให้สาวบางคนเนี่ยก็เข้าหาเพราะหลงคารมแบบนี้แหละ
เรื่องนี้ฉันไม่ยุ่งเวลาดารามาจีบก็เช็คดูดีแหมมันก็อยู่ที่คนโดนจีบด้วยเหรอวะ
ก่อนจะตกลงปลงใจส่วนแมวน่าจะไม่ได้กินดาราคนนี้เลยเอาจริงแหละก็เหมือนงึดน่ะ นะ
คิดนอกใจระวังสามีตบมันก็อยู่ที่คนด้วยหรือเปล่าวะ ใคร
นี่เป็นแชทที่เขาไม่ใช่เป็นดาราคุยนะ

อีแมวกับน้องผู้หญิง เราก็ทำได้
ร่างหนึ่งของเจ๊มอยใช่ไหมอ่า

เรียกว่าผมรู้จักเจ๊มอยนะผมว่า
จริงป่ะ
อยู่ในวงการเราเนี่ยเหรอ เดี๋ยวต้องทักไปหน่อย

จดทะเบียนสมรสที่อำเภอก็ยังบอกว่ายังโสดได้เลย
ก็อันนี้เพื่อนหนูเห็นเลย ก็นั่นน่ะ ไอ้นั่นมันนานแล้ว
ถ้าไปจดทะเบียนสมรสแล้วแต่ก็ยังไปแบบบอกคนอื่นว่าโสดแล้วก็ฟันไปทั่วได้ไหมคะ?

คนที่คุณคิดว่าเป็นคนดีมันอาจจะไม่ดีด้วยซ้ำ
ด้วยซ้ำ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้แพลมออกมาเท่านั้นเองโ ถ
ทุกวันนี้ไดเล็กกันสู้ตาย

ถ้าเกิด ก็อย่าคันมากจบแค่นั้นแหละ
ตกลงนี่เตือนเตือนนี่เตือนนี่เตือนหรืออะไร

ก็ถ้าไม่หิวเขาไม่คันเขาก็ไม่ต้องไปกินกับเขาจบ

จริงป่ะล่ะอีบ้าเขาก็ประกาศดาราแต่งงานกับประกาศคู่

ก็รู้อยู่แล้วก็ไม่รู้แล้วจะไปหิวเขาทำไมล่ะ

ถ้าเกิดหนูเจออย่างคารมพี่หนุ่มเนี่ยหนูก็ยอมนะอย่างที่
ไม่ต้องแวะ ไม่ต้องแวะมาหากูละ คนเสร็จ ก็รู้ว่าเขามีลูกมีเมียอยู่แล้วหรือเปล่าล่ะ ไม่ต้องแวะมาหากูแล้ว ไปคนอื่น ก็รู้ไงแต่ แต่แพ้คารมไง อ้าว ความดิ้ว ตัวเอง เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวนะ ย้อนกลับไปอีเรื่องคนแรกก่อน ไม่ต้องแวะกลับมาก่อน ดาราตัวรอง เอาตัวรองก่อนนี่โอ้โหแล้วใครจะรู้เนี่ย มนต์สิทธิ์ให้เลขเด็ดดีกว่า มาสิ นี่ไงหมดสิทธิ์หมามาไหมเธอ โอ้หมาไงหนู

ไปดูไปดูไปดูระบุข้อความว่างวดหนึ่งมิถุนาเนี่ยผมชอบ สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งเก้า แปดสี่ เก้าสี่ สี่สามและแปด
ให้เป็นแนวทางไปซื้อลอตเตอรี่กันนะครับซื้อลอตเตอ
โปรดใช้วิจารณญาณในการชม
ทำงานเท่านั้นที่คุณจะได้เงินชัวร์ปลด
แล้วโชว์ทำไม ก็นี่แหละ

สองตัวแฟนก็จดกันเพียบ โอ้หลายคนพี่หนุ่มเขาดูเขาสวัสดีกันมาเลยไม่ทัน

สวัสดีใครสวัสดีเราสี่คนใส่ชื่อมาสี่คนเลย

หมาผมอย่างนี้พันอย่างนี้เลยหน้าอย่างนี้เลย

เออชื่อไอ้ กี่ตัวแล้วเมื่อก่อนเธอมีเป็นสิบ แต่เธอตั้งชื่อหมาเก่งอะฉันจำไอ้มีลาบได้เลย
มีลาบใช่ไหมมีลาบตายไปแล้วมีลาบ

ตอนนี้แม่งหมดลาบแล้วเนี่ยไม่เหลือ

จอมทัพมีมีจอมพลจอมทัพ

ทองห่อ ไม่ไม่เหงา
ล่าสุดชื่อท่านขุน ไอ้ขุนไอ้ขุน ไม่ใช่เธอ

อยู่อ่าแต้วสักหน่อย

พี่หนุ่มตกลงเจ๊มอยคือใครอะ อะไรนะ

ผมบอกเขาไปเดี๋ยวเขากลับมาด่าผมในนั้นไม่เอาหรอก

แต้วเมินดราม่า cover สีตางสะบัดผมแรง Amazing มากแม่
ปิดฉากรัก สิบสี่ ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแต้วณฐพรกับต้นอาจ

แต่ทั้งคู่ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่หวังดีต่อกันอยู่นะฮะ
หลังนี้ทั้งคู่ก็เหมือนกับว่าสาวแต้วเนี่ย
มีดราม่าแล้วก็ถูกชาวเน็ตเนี่ย

แล้วก็ระบุแคปชั่นว่าก็ชอบเต้นแหละเต้นตามแม่สะบัดตามแม่

เต้นแซมบ้าหนึ่งสองสาม สี่นะแต่เรา ก็สะบัดไปด้วย โอ้เลิศเออ
แล้วทีนี้พวกบราซิลเขาเอ๊ะสะบัดยังไงแล้วคอไม่เคส

สีตางไหมล่ะถามอย่างตอบอย่างถาม
สีตางไงถามสั้นตอบซะยาวเลย

พี่หนูอัดรายการเทปเดียวอะครึ่งวันไง ถามหนุ่มสิ

ไม่สามารถจะให้เขาตอบได้ในสิ่งที่เราทำ
บอกหยุดค่ะตอบตามนี้ค่ะไม่ต้องไปเรื่อย
เธอก็ไปนู่นน่ะไอ้ส้มหยุดก็จากรายการเธอ
จริงวันนั้นเนาะอัดนานนานนะเธอเนาะ

ช่วงหน้าพายุเจ้าประจำของเรา
ต้องน่ารักอะอ้าว

สายฟ้าพายุเนี่ยคือเราไม่ค่อยเห็นส่วนมากจะเห็นกับแม่ชมใช่ไหม
ปรากฏว่าพายุสร้างเรื่องแล้วน่ารักมาก
ไปดูกันไปดูกันแอบกินน้ำส้มของ
พ่อ อืมไปดูเสียงขึ้นมาจ้ะ

ใครแอบกินน้ำส้มป๊าป๊า
นั่นน้ำส้มปะป๊าไม่ใช่เหรอ
หมดเลยป่ะ

สี่ สาม อย่าบอกนะยังไม่สี่ขวบ ตัวขนาดนี้โอ้โห อืม สาม ยัง ตัวใหญ่กว่าคนตัวพี่เหรอ
ตัวใหญ่กว่ากินเก่ง จกข้าวเหนียวเก่งมาก แล้วปั้นแล้วก็ส่งให้พี่กิน แล้วพูดเก่งมาก ใช่
แล้วก็ชอบแบบว่าชอบเจอคนเยอะ ส่วนน้องสายฟ้าเขาจะไม่ชอบคนเยอะเขาจะชอบแบบเงียบ หนุ่มสังคม
โอเคนางมากันป่ะ เอาละครับเวลาหมดแล้วนะครับสวัสดีครับ ฮะมาทุกวัน สิ